ไปดูอีกหนึ่งเรื่องอันนี้ช่วยกันดูหน่อยนะคุณผู้ชม
ต้นไม้ต้นหนึ่งชาวบ้านเขาบอกว่ามันมีไม้เลื้อยคล้ายเถาวันเนี่ยพันรอบต้น
แต่เถาวันที่เลื้อยพันเนี่ยลักษณะคล้ายกับพญานาคเลื้อยค่ะ

เหมือนมากนะมองไกลยังเหมือนเลยอะ
ตามนี่สองคนนี้คือคู่หูเมืองพยาวนะฮะ
ไปเลยพาเข้าไปดูต้นไม้ต้นหนึ่งต้นนี้คือต้นประดู่นะคะ
อยู่บริเวณป่าไม้หน้าวัดพระธาตุภูขวาง
บ้านสรรป่าศักดิ์ตำบลแม่นาเรืออำเภอเมืองจังหวัดพยาว
มีไม้เลื้อยคล้ายเถาวันพันรอบต้นประดู่ต้นนี้ลักษณะเหมือนเลย
พูดก็พูดเหมือนพญานาคนี่แหละพันรอบต้นชูคอขึ้นกลางลำต้น
มันแปลกตาดีก็เลยสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านที่เขามาทำบุญในวัดกันนะฮะ
กิ่งก้านสาขานี่แผ่ออกไปเลยนะ
กลางลำต้นเนี่ยค่ะมีลำต้นของไม้สายพันธุ์เดียวกันนั่นแหละ
เหมือนเหมือนกิ่งก้านของมันเนี่ยพันรอบก็คือเถาวันน่าจะเป็นต้นตัวเองนี่แหละ
ใบตองนี่ถ้าไม่เห็นว่ามันเป็นเพราะต้นไม้มันชูขึ้นมาเองแล้วก็
นึกว่างูเหลือม เอองู นะ ใช่จะบอกว่าถ้ามองดึกอะ เหมือน งูเหมือนกันนะ
แล้วเปลือกไม้เนี่ยคุณดูใกล้เมื่อกี้มันมีคล้ายเกล็ดถูกป่ะ
จริงมันเป็นเหมือนเกล็ดนะคะตรงเปลือกไม้เนี่ยเต็มไปหมดเลย
แล้วก็มีเหมือนเป็นเส้นพันรอบต้นประดู่ชูคอขึ้นไป
นับว่ามันเป็นต้นไม้ที่แปลกมากนะแปลกจริงนะ
เป็นความแปลกที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแล้วกันแปลกตาหาดูได้ยาก
ดิฉันว่าอีกไม่นาน ชาวบ้านก็จะมาดู ยังไง
เอ้า แล้วก็ต้องทำพิธีทีนี้ล่ะได้เวลาแล้วที่พวกเรา
ปักหมุดที่นี่รอไว้นะเดี๋ยวรอดูว่าชาวบ้านเขาจะมาทำพิธีอะไร
หรือเปล่าแต่ไม่แน่ทางวัดเขาอาจจะไม่ได้ให้ทำพิธีไง
รอดูกันไปเป็นความเชื่อเล่าสู่กันฟัง